แสดงความยินดีกับข่าวที่ประเทศไทยหลายคนนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นคนดังระดับโลกเท่านั้นเลยนะครับ
ติดอยู่ในถ้ำหลวงออกมาได้เรียบร้อยหมดแล้วนะ
แม้ว่าขณะนี้เรายังรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอยู่นะครับ

โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนะครับ
ซึ่งก็เคยทวิตข้อความให้กำลังใจมาแล้ว

ทวิตข้อความแสดงความยินดีหลังทราบข่าวว่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยของไทยและต่างชาติ
สามารถร่วมกันช่วยชีวิตทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้สำเร็จแล้ว
โดยผู้นำสหรัฐบอกว่าในนามของสหรัฐอเมริกา
ขอแสดงความยินดีต่อหน่วยซิล
และทุกคนที่ปฏิบัติภารกิจ
กู้ภัยสมาชิกทีมหมูป่าทั้งสิบสองคน
และโค้ชจากถ้ำในประเทศไทย
ซึ่งถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สวยงาม
ที่ทุกคนเป็นอิสระอย่างยอดเยี่ยม
ส่วนนายกรัฐมนตรีอังกฤษค่ะ
นางเทเรซ่าเมนะคะก็ทวิตข้อความเหมือนกันเนี่ยค่ะ
ยินดีต่อความสำเร็จของปฏิบัติการ
ช่วยผู้ที่ติดอยู่ในถ้ำในประเทศไทยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าทั้งโลกกำลังติดตาม
และสะดุดีผู้กล้าทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
ล่าสุดครับอีลอนมัสนะครับเป็นนักธุรกิจชื่อดังนะ

เอายานหมูป่านะฮะเป็นแคปซูลลำจิ๋วมาให้นะครับ

พร้อมกับชื่นชมทีมกู้ภัย
ว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม
อีลอนมัสนี่มาจริงมาเองมาถึงที่

คำว่าทำหน้าที่กันได้แบบสุดยอดยอดเยี่ยม
เพราะสิบสามคนไม่มีใครเป็นอะไรเลยนะฮะ

ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับภารกิจนี้เลยนะคะ